ค่ะความคืบหน้านี้หน่อย ค่ะดาบตำรวจที่ไปสังหารพ่อตาเนี่ยนะคะครับ
คือมันมีความคืบหน้าเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีการเชิญตัวภรรยาของดาบตำรวจเนี่ย
อดีตภรรยานะคะมาสอบปากคำเพิ่ม เติมด้วย ครับ
แล้วก็บอกว่าปมในการก่อเหตุน่าจะมาเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สิน
เพราะว่าทางผู้ใหญ่รงค์เนี่ยหลอกลงทุนเรื่องที่ดินจนหมดเนื้อหมดตัวนะคะ

ไปขออำนาจศาลจังหวัดสุราธานีฝากขัง

พนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัว
เดี๋ยวดูหน่อยค่ะจังหวะที่คุมตัวไปจะขึ้นรถฝากขัง
นักข่าวพยายามถามมานพจะตอบว่าอะไรไหม
นะคะ คือคิดว่าเขาพาไปเรื่องยาเสพติดเหรอ หมายถึงว่าไปดูหน้างานเหรอคะ แล้วก่อนหน้านี้พี่รู้จักดับอันมาก่อนไหมอะ รู้จักมาก่อนไหม คือคิดว่าเขาพาไปเรื่องยาเสพติดเหรอ นี่ก็คือความคืบหน้า
ก็แน่นอนเรายังต้องติดตามคดีนี้อยู่
ในการตามตัวดาบตำรวจอธพรด้วย
นะฮะ ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องของการสอบปากคำอดีตภรรยา
ก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับปมเกี่ยวกับทรัพย์สินต่าง
เดี๋ยวรอความคืบหน้าเรื่องนี้แล้วก็ตามข่าวนี้กันต่อด้วยนะคะ ครับ คุณผู้ชม